หนุ่มใหญ่โรคจิตเขาบอกนี้
กับแม่ค้าขายส้มตำ
คือแม่ค้าบอกว่าตอนแรกเข้ามาทำเหมือนเป็น
ลูกค้าทั่วไปนะแต่สั่งน้ำขวดเดียว
หลังจากนั้นเดินเข้ามาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แม่ค้าตกใจค่ะรีบปิดร้านหนีไปหาตำรวจเลย

ตำรวจพอเข้ามาถึงก็เจอผู้ชายคนนี้
เป็นตำรวจสพบวินศรีราชา
เข้ามาจับกลุ่มตัวนายประสงค์

อยู่ที่หน้าป้อมเก่าหุบบอน
เขาแจ้งความเอาไว้บอกว่าถูกนายคนนี้ชื่อนายประสงค์ผู้จาลวนลามขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่นายประสงค์ตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมายังเมาอยู่เลย
พูดจาวกวนถามอีกอย่างหนึ่งต่อไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้พูดอะไรกับแม่ค้าส้มตำนะเพราะว่าตำรวจถามไง
ไปคุยอะไรกับแม่ค้าส้มตำเนี่ยเขาบอกไม่ได้คุยอะไรนี่
ศรีราชารับตัวไปส่งที่บ้านเนินตองอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้า กิโลเมตร

เล่าให้ฟังบอกนายประสงค์เดินเข้ามาในร้านสั่งน้ำเย็นหนึ่งขวด

ตอนที่เอามาให้นั่นแหละนายประสงค์ถามว่า
ค่าตัวเท่าไหร่ ขอนอนก่อนหน่อย อ่า อ๋อครับอ้าว
หลังจากนั้นควักเงินออกมาให้จำนวนหนึ่ง
โดนถามแบบนี้ไหมคะบอกตกใจไม่พอ
นายประสงค์ขึ้นไปนั่งปัสสาวะที่โต๊ะม้าหินอ่อนในร้านด้วย

รีบปิดร้านเลยนะคะปิดร้านหนีไปเลย
แล้วก็แจ้งตำรวจเข้ามาจับตัวนายประสงค์
แต่เธอจริงแล้วนะก็ไม่อยากติดใจเอาความเพียง
แต่ขอให้ตำรวจจับตัวนายประสงค์เอากลับบ้านไปหน่อย
ไม่ให้มาป้วนเปี้ยนที่ร้านเธออีกเพราะกลัวจะเป็นอันตรายค่ะ